เลียงพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกันต่อนะครับ
แจ้งเหตุเพิ่มโทษคนไม่พกใบขับขี่

ใช่เบรกนี้นี่ต้องเป็นเรื่องที่ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมเหมือนกันนะ

เดี๋ยวยังมีเรื่องลูกละนาดที่มันมีฟันฉลามโผล่

การที่ใบขับขี่ของท่านหมดอายุ
หรือท่านไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่นะครับ
แล้วก็ทางกรมการขนส่งทางบก
เตรียมที่จะเสนอในการที่จะรวมสองกฎหมายเข้าไว้ด้วยกัน
ก็คือพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย

สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมเป็นกฎหมายฉบับเดียวกัน
แล้วก็เพิ่มโทษสำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่หรือใบขับขี่หมดอายุ

จากเดิมเนี่ยนะครับที่ไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่เนี่ย
ปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหม

จะให้เป็นจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคุณ

โอ้โหกรมการขนส่งทางบกจะให้กฎหมายโหดขนาดนี้
แล้วก็จะนำไปสู่การรีดหายประชาชนของตำรวจหรือเปล่า

เมื่อวานรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายกมลบุรณพงศ์

ทางกรมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อยู่ระหว่างเร่งรัดปรับปรุงกฎหมาย
กระทำความผิดเกี่ยวกับใบขับขี่
ให้มีเนื้อหาที่ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน

เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเอง

แล้วก็ผู้ร่วมทางทุกคนนะครับ

จากข้อมูลศูนย์วิจัยแห่งประเทศไทย
เพราะว่ากลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่

สูงกว่ากลุ่มผู้ขับขี่ที่มีใบอนุญาตขับขี่ถึงสองเท่า

ถ้าสมมุติเป็นเด็กเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
แล้วก็ไม่มีใบขับขี่เนี่ยนะ
จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตบนท้องถนนมากขึ้นนะครับ
แล้วก็พูดถึงโทษปรับด้วยนะ
โทษปรับที่เมืองนอกเพราะหลายคนถามว่าอ้าว
ลองไปดูเมืองนอกซิว่าเมืองนอกต่างประเทศ
เขามีโทษปรับโทษจำคุกหนักหนาสาหัสขนาดไหน

ญี่ปุ่นนะถ้าไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะ
มีโทษปรับไม่เกิน สามแสนเยนหรือประมาณ แปดหมื่นแปดพัน

ส่วนที่อเมริกาคุณหนักมาก
ค่ะ ก็คือมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์
หรือว่าประมาณแปดแสนบาท

รองอธิบดีกันนะครับ

เพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าประมาณปีเศษเนี่ย

เพราะว่าในขณะนี้ตัวเลขเท่าที่เราดูก็คือ
มันมีแก๊ปนะฮะระหว่างรถที่จดทะเบียน

ถึง สิบสอง ล้านล้านล้านฉบับ

ว่าประมาณแปดล้าน
คุณผู้ชมครับสำหรับข้อเสนอต่าง
ให้มีการปรับแก้ไขกฎหมายสองฉบับนี้

จะมีการแก้ไขปรับเพิ่มโทษสำคัญ
ในสามมาตราก็ประกอบด้วย

ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตตามกฎหมายเดิม

ก็ปรับเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกินสามเดือน
ปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ

ขับรถในระหว่างใบอนุญาตสิ้นอายุ

ตามกฎหมายเดิมนะครับลงโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

ส่วนโทษปรับเพิ่มขึ้นเป็นสูงสุด

เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งมาตราคือมาตรา หกสิบหก
ขับรถโดยไม่แสดงใบอนุญาต
ตามกฎหมายเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่ตามกฎหมายใหม่เสนอให้ปรับสูงสุด
ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ

อ๋อคุณสืบสกุลอธิบายอยู่
ใน วี ที อาร์ เนี่ยก็จะเจอผมอธิบายอยู่นะฮะ